อ่าทีนี้พาไปดูที่ระยองค่ะตำรวจระยองวุ่นกันทั้งจังหวัดเลยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งไปแจ้งความบอกว่าคุณตำรวจช่วยด้วย
รถจักรยานยนต์ของดิฉันเนี่ยหายไปมีคนร้ายมายกไปนะ
ทีนี้ก็ไปเอากล้องวงจรปิดให้ตำรวจดูแต่สุดท้ายมันไม่ใช่
มันเป็นเรื่องโอละพ่อเดี๋ยวขยายความต่อดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนค่ะ
เนี่ยหนูล็อกคอโอ้โหมีมานะมาก
เป็นช่างของที่ไหนอะเนี่ย มันยูนิฟอร์มของไอ้นี่นี่
ถ้าเป็นช่างที่หนูติดต่อเขาก็ต้องโทรมาบอกหนูดีว่า
เอารถเอารถมาแล้วนะครับ นี่มึงไม่ใช่ มึงเป็นใครเนี่ย

งงไหมคือถ้าเกิดดูจากคลิปเนี่ย
อาจจะยังไม่เข้าใจท้องเรื่องทั้งหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยลำดับไปนะคะ
เนี่ยคุณผู้ชมเป็นช่วงที่มีผู้ชายสองคนเนี่ย
มายกรถมอเตอร์ไซคันนี้รถจักรยานยนต์ยามาฮาฟีโนสีน้ำเงินของเธอไปแล้ว
ใส่ไปในรถซาเล้งแล้วขับออกไปเลยค่ะเจ้าของรถชื่อว่าคุณสุกัญญาคำดี
อายุยี่สิบเจ็ดปีไม่รีรอไม่รอรีค่ะพอเห็นคลิปนี้แล้ว
รถจักรยานยนต์คันนี้ของเธอให้
ก็ตามไปตามกล้องวงจรปิดแกะรอยไปเรื่อย
แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นเรื่องโอละพ่อ

ฟังต่อนะคะคุณสุกัญญาเล่าบอกว่า
ตัวเธอเองเป็นครูสอนภาษาที่โรงเรียนอนุบาลนานาชาติ

แต่ปรากฏว่าขี่มาระหว่างทางมอเตอร์ไซค์เกิดดับ
ไปต่อไม่ได้ทำไงก็ต้องจอดทิ้งไว้ก่อน

แกแกมีช่างที่รู้จักไหมรถฉันเสีย
เพื่อนที่เป็นครูด้วยกันก็เลยแนะนำบอกว่า
มีอู่นะอู่ที่อยู่ในซอยเรือนจำไม่ไกลจาก
จุดที่รถของคุณสุกัญญาเนี่ยเสียนะคะ
ทีนี้เพื่อนคนดังกล่าวก็เลยให้เบอร์ของช่างเจ้าของอู่
เธอก็โทรไปหาช่างเจ้าของอู่
แต่ปลายสายบอกว่าคือตอนนี้ผมยังไม่ว่าง
เดี๋ยวผมจะพาเมียไปฉีดวัคซีนก่อน
เพราะฉะนั้นเธอก็เข้าใจว่าแปลว่าไม่รับงานนะตอนนี้
แล้วยังไงต่อคุณสุกัญญาบอกว่า
จะให้ฉันเอามอเตอร์ไซค์ไปจอดที่อู่
แล้วจะเอาไปยังไงเข็นไปเหรอมันก็ไกล
แล้วคุณตอนนั้นเริ่มหิวแล้วกองทัพต้องเดินด้วยท้อง
คุณสุกัญญาแกก็เลยออกไปกินข้าวเที่ยงก่อน

เวลาผ่านไปกลับมาค่ะคุณผู้ชม
ปรากฏว่าบ่ายโมงใจลงไปอยู่ตาตุ่มเลย
ใจหายแวบเลยอะ รถมอเตอร์ไซค์ของฉันมันอันตรฐานหายไปไหน
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดของบ้านที่อยู่ริมถนน

พี่ต้นพี่เบิร์ตถ้าเราเป็นเจ้าของรถเราเห็นคลิปนี้เราก็คิดว่าขโมย ใจหายนะคะถามว่าทำ ใจหายเลย
เพราะสุดท้ายแล้วเจ้าของอู่โทรมาบอกเธอ
บอกว่าให้เพื่อนนำรถไปซ่อมที่อู่แล้ว
นี่คือผู้ชายสองคนที่มายกรถใส่รถซาเล้ง
เป็นเพื่อนของเจ้าของอู่ซ่อมรถ
ให้มายกรถคันนี้ไปซ่อมที่อู่
เธอบอกว่าแหมก็ตอนโทรไปตอนแรกเนี่ย

พาเมียไปฉีดวัคซีนเธอก็เข้าใจว่ายังไม่ว่าง
แล้วยังไงก็คือยังไม่รับงานนะตอนนั้น
แล้วที่สำคัญกุญแจรถก็ยังอยู่กับเธอ

เพราะไปดูกล้องวงจรปิดก็มาเห็นภาพนี้
แต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะคะงานนี้ตำรวจเหนื่อยฟรี
แล้วเธอเองก็ต้องไปถอนแจ้งความด้วยนะคะ